เรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยคิดได้ก่อนใครก็ลงมือก่อนใคร
ลงมือก่อนใครก็รวยก่อนใคร ใช่
บางทีถามตัวเองกันนะคุณว่า เอ๊ะทำไมเราคิดได้ไม่ทันเขา
ทำไมเขาคิดไปแล้วเราก็อยากคิดได้แบบเขา
เราก็เคยคิดว่าเราจะคิดได้เหมือนเขา
แต่ว่าหลายคนก็เจอปัญหาเอ๊ะฉันจะทำอะไรดี

ดังนั้นเราจึงต้องมาแนะนำคุณผู้ชมนะฮะ
ส่วนวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของธุรกิจอุตสาหกรรม
ที่เวลาทำธุรกิจแล้วก็จะมักมีกากของเสีย
วิธีการกำจัดแบบเดิมก็อาจจะเป็นการฝัง
ลบลงไปในดินเนี่ยนะคะแต่ว่าบริษัทไอโคค่ะ
ก็หันมาเพิ่มทางเลือกให้กับโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้นะคะ
โดยการนำของเหลือหรือว่ากากของเสียนี่นะคะ
แปรรูปให้กลายเป็นปุ๋ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมกันด้วย
ไปขยายความสำเร็จนี้กับคุณกมลวันการีพัฒน์ค่ะ
ลานตากาตะกอนชีวภาพที่ทับถมเป็นเนินสูงบนพื้นที่โล่งแจ้งนี้
คือกากของเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมที่รอการแปรสภาพรีไซเคิลของเสีย
ให้สามารถนำมาใช้ประโยชน์เพื่อเป็นวัตถุดิบผลิตปุ๋ย
ของบริษัทไอโคจำกัดตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ได้รับใบอนุญาตจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ดำเนินธุรกิจมาแล้ว สอง ปีค่ะ
ปกติการกำจัดกากของเสียอุตสาหกรรมของเดิมนะครับ
ก็จะเป็นการเอาไปถมที่นะเอาไปกองไว้เฉยๆ
ต่อมาก็มีการเอาไปฝังกลบนะใน ผู้กำจัดกากของเสียอุตสาหกรรมต่างๆ
ทุกวันนี้เอ่อมีทางเลือกมากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องของการรีไซเคิล
ให้กลับมาเป็นประโยชน์อีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งผู้ก่อกำเนิดของเสียเอง
ก็นิยมเลือกที่จะ หันหันกลับเข้ามาทำเรื่องของการรีไซเคิลมากยิ่งขึ้น
อยากจะทำให้กากของเสียต่างๆเนี่ยเป็นประโยชน์
แล้วก็ย้อนกลับมาสู่เกษตรกร
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไอโคเล่าว่า
ก่อนหน้านี้ทำธุรกิจผลิตปุ๋ยมา สิบสาม ปี
แต่เล็งเห็นว่าโรงงานอุตสาหกรรมมีแนวโน้มขยายตัวมากขึ้น
ทำให้มีวัสดุเหลือใช้เพิ่มมากขึ้น
หากจัดการไม่ดีอาจก่อให้เกิดปัญหาต่อสิ่งแวดล้อมระยะยาว
ตัดสินใจเริ่มทำธุรกิจรับกำจัดกากอุตสาหกรรม
ควบคู่กับการผลิตปุ๋ยค่ะ
กากของเสียเหล่านี้เนี่ยเมื่อนำมาผลิตเป็นปุ๋ยแล้ว
ก็จะได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ได้ธาตุอาหารต่างๆมากยิ่งขึ้นทำให้เกษตรกรเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมากยิ่งขึ้น
ในราคาปุ๋ยที่ถูกลงด้วยครับ

เราก็มีการปรับปรุงกระบวนการต่างๆนะครับ
เช่นไปลงทุนทำโรงอบแสงอาทิตย์
เพื่อที่จะลดความชื้นนะครับ
รวมทั้งถึงลานหมักต่างๆ
รวมทั้งถึงมีการนำเชื้อจุลินทรีย์มาช่วยในการย่อย
แล้วก็กำจัด สารพิษต่างๆ
บริษัทไอโครับกำจัดของเสียส่วนใหญ่จะรับเฉพาะแบบแห้งค่ะ
จากโรงงานผู้ผลิตอาหารเครื่องดื่มเยื่อกระดาษเยื่อไม้และขี้เท่า
โดยนำมาผ่านกระบวนการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยจุลินทรีย์
ตรวจสอบคุณภาพด้วยห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์
และนำมาลดความชื้นให้เหลือร้อยละสามสิบ
ด้านหลังดิฉันนี้ค่ะ เรียกว่าเครื่องตีป่นนะคะ
จะทำหน้าที่ในการปั่นกากตะกอนอุตสาหกรรม
เมื่อปั่นเสร็จแล้วจะได้เป็นผงละเอียดในลักษณะนี้
ก่อนที่จะนำไปใช้เป็นวัตถุดิบในการปั้นเม็ดปุ๋ยต่อไปค่ะ
โดยโรงงานที่หันมาใช้บริการ
ส่วนใหญ่ขนส่งกากของเสียอุตสาหกรรม
มาจากโซนจังหวัดราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรปราการ ปทุมธานี และนนทบุรีค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการกำจัดของเสียให้กลายเป็นปุ๋ย
ถูกกว่าวิธีการฝังกลบของเสียถึงร้อยละห้าสิบ
บริษัทไอโคต้องการเพิ่มฐานลูกค้า
แต่ก็กังวลเรื่องการทำการตลาด
และการเข้าถึงลูกค้าโรงงานอุตสาหกรรม
ปัญหานี้เดินอย่างไรให้ถูกทาง
ผู้เชี่ยวชาญมีคำแนะนำค่ะ
ในปัจจุบันผมนับว่าเป็นโอกาสอย่างหนึ่งนะครับ
ซึ่งตอนนี้เทรนด์สิ่งแวดล้อมก็มาแรงเสมอ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆโรงงานก็มีการตั้งงบ

แล้วก็สามารถดึงดูดโรงงานเข้ามาได้มากขึ้น
ยกตัวอย่างอาจจะไปเจาะกลุ่มนิคมสักที่หนึ่งนะครับ
อาจจะลองคุยกับตัวกลางเช่นเจ้าของพื้นที่นิคมเลยอุตสาหกรรม
มันสามารถทำยังไงได้บ้างมันคุ้มไหม
บริษัทไอโคมีแผนเพิ่มผลิตภัณฑ์
ในการรับกำจัดกากของเสียอุตสาหกรรมประเภทไขมัน
ซึ่งกำลังอยู่ในระหว่างการทำบ่อบำบัดไขมัน
และตั้งเป้ารับกำจัดของเสียในปีนี้ที่ หนึ่งแสนตัน
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน